เราตามความคืบหน้าของสี่ชีวิตพ่อแม่ลูก ที่เป็นชาวสุโขทัย
หายไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่สิบเมษายน
ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ
ไม่ได้ถูกฆาตกรรมจี้ปล้นฆาตกรรมอำพรางอะไรทั้งสิ้น
และนี่คือภาพที่เป็นหลักฐานยืนยันว่าทั้งสี่คนพ่อแม่ลูก
เดินทางออกนอกประเทศไทยไปแล้ว นี่นะฮะอันนี้ถ่ายรูปเวลาจะผ่านด่านตม. ค่ะ
ใช่ค่ะ ที่สนามบินสุวรรณภูมิ คุณนิรุธนะฮะที่เป็นพ่อนะครับ
นายนิรุธบุญชูอายุสี่สิบเอ็ดนี่ลูกชายอายุสิบสองกับลูกสาวอายุเจ็ดขวบ
อีกคนนึงก็คือนางสาวนรมนเพชรบุญมีอายุสี่สิบเอ็ดภรรยาของนายนิรุธ
คนพ่อแม่ลูกลูกสาวคนโตคือน้องอุ้ยบอกพ่อไปส่งที่เชียงใหม่
เรียนอยู่ที่นั่นตั้งแต่วันที่สองเมษาติดต่อครั้งสุดท้ายสิบเมษา
แล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย พ่อบอกจะไปเที่ยวสงคราน
ค่ะ นี่ค่ะไปไกลถึงไหนแล้วเนี่ย หายไปเลย ตุรกีฮะ
ตำรวจบอกว่าตรวจสอบเรียบร้อยนี่มีหลักฐานการเดินทางผ่านด่านตมชัดเจน
ค่ะ เครื่องบินที่เขาขึ้นบินเนี่ยเป็นสายการบินเตอร์กิสแอร์ไลน์
ใช่ค่ะ ไปตุรกี ไปตั้งแต่สิบเมษาด้วยนะ
ก็วันสุดท้าย นั่นแหละที่ลูกสาวบอกติดต่อผ่านข้อความอะไร เออติดต่อไม่ได้ใช่ไหม
พ่อบอกจะไปเที่ยวสงครานอะ เนี่ยไปตั้งแต่วันนั้น แต่ตำรวจบอกไปไหนต่อนี้ ค่ะ
ไม่รู้นะ ถามว่าเอาแล้วไปทำไมทำไมต้องไปอะไรขนาดนั้น ตำรวจบอกว่า
ข้อมูลในขณะนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขามีหนี้เยอะ เขายังไม่ต้องการเจอเจ้าหนี้
อะไรในช่วงเวลานี้ ซึ่งการเดินทางออกในช่วงเวลานั้นก็แน่นอนว่า
ขณะนี้เขายังไม่ได้มีคดีอะไรนะฮะ ยังไม่ได้มีใครไปแจ้งความว่าเขาไปช่อโกง ใช่
ไปหนีหนี้อะไรยังไงเขาก็เดินทางออกไปเหมือนกับคนทั่วไปนี่แหละ
ค่ะ โอ้โหนี่หากันอยู่หลายวัน
กว่าวันนะครับทุกผู้ชมครับตกลงออกนอกประเทศนะ
ฮะ สพบ้านไร่ที่สุโขทัยวันนี้เนี่ย ทางพันตำรวจเอกสายัน
จันแจ่มกระจ่างท่านเป็นภูมิกับการสพบ้านไร่ที่ลูกสาว
กับ คุณปู่นะที่เป็นพ่อของนายนิรุธเนี่ยมาแจ้งความคนหาย
ไว้เนี่ยวันนี้เชิญปู่ล้วน กับลูกสาวคนโตของนายนิรุธ มา
พบตำรวจที่สพบ้านไร่ เพื่อจะได้แจ้งความคืบหน้าว่าตอนนี้
เนี่ยรู้แล้ว ว่าสี่คนนี้เนี่ย เขาไปอยู่ที่ไหนอย่างไร นี่นะฮะ
คือเมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวว่าเขาติดต่อมายังเพื่อนหรือว่า
ปรากฏตัว เราไปคุยกับปู่กับลูกสาวคนโต เขาก็ยืนยันว่า ยัง
ไม่ได้ติดต่อมาเลยเมื่อวานยังร้องไห้อยู่เลย
ใช่เพราะเมื่อวานกระแสข่าวมันสับสนไงพี่อุ๋ย
ว่าเจอตัวแล้วติดต่อได้แล้วมีคนได้คุยด้วยแล้ว
นี่ฮะส่วนวันนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้ว
ก็มีคนยืนยันจริงเป็นทั้งญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนอะไรของเขาเนี่ย
ว่าเขาเนี่ยยังปลอดภัยดีแล้วบางคนบอกเดินทางออกนอกประเทศอะไรเนี่ย
ตำรวจเลยไปตรวจสอบกับกับตม แล้วก็เจอหลักฐานว่าเขาเดินทางออกนอกประเทศจริง ค่ะ
นี่ฮะก็เลยเชิญคุณพ่อของนายนิรุธแล้วก็ลูกสาวคนโตของนายนิรุธเนี่ย
มาแจ้งความคืบหน้า ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบ
แล้วก็สืบหาข้อมูลจากทางตมด้วยเนี่ยยืนยันว่าทั้งสี่คนพ่อแม่ลูก
คือนายนิรุธนางสาวนรมนสามีภรรยากับลูกชายอายุสิบสองกับลูกสาวอายุเจ็ดขวบเนี่ย
เดินทางออกนอกประเทศไทยตั้งแต่วันที่สิบเมษายน
ออกจากท่ากาศยานสุวรรณภูมิปลายทางคือเมืองอิสตันบูของตุรกี
ออกไปเมื่อสิบเมษายนหกห้าตามเวลาก็คือสองทุ่มครึ่ง
ที่เครื่องบินเดินทางออก แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปต่อเครื่องที่อิสตันบูเนี่ย
เพื่อไปประเทศอื่นต่ออะไรยังไงอีกหรือไม่ แต่จากไทยเนี่ยคือไปที่นี่ ค่ะ
ใช่ค่ะการเดินทางไปอิสตันบูตุรกีคือไม่ต้องขอวีซ่าค่ะพี่อุ๋ย
เดินทางไปได้เลยอยู่ที่ตุรกีได้สามสิบวันดิฉันเพิ่งไปเที่ยวก่อน
จากโควิดก็คือประเทศล่าสุดคือตุรกีไม่ต้องขอวีซ่า

แต่ท่านี้ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ขอวีซ่าเขาก็อยู่ได้แค่สามสิบวัน จากนั้นจะยังไงต่อ ใช่

การคืออาจจะคงจะขอเรียบร้อยแต่ขอได้เท่าไหร่อะไรไงเราก็ไม่รู้ขอในฐานะอะไรใช่ไหมเราก็ไม่รู้

เพื่อไปที่อื่นหรือเปล่าไงคะประเด็นตรงเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ มันคิดไปได้หมดนั่นแหละ เพราะอย่าลืมนะฮะสิบเมษายนวันที่เขาเดินทางออกไปกันน่ะ
เขาก็เดินทางออกไปตามปกตินะ

เพราะณขณะนั้นยังไม่ได้มีใครไปแจ้งความอะไรนี่
ใช่เขาก็ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหายังไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายไง
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาหายไปไหนอะไรยังไง
เพราะว่าวันนั้นแค่ลูกสาวคนโตแค่เพิ่งแบบติดต่อไม่ได้มาหลายวันแล้ว

เขาก็เลยเดินทางออกไปได้แบบสบายปกติ
นี่ฮะตำรวจบอกว่า
ข้อสงสัยที่ว่าทำไมเขาถึงขั้นต้องโอ้โหไปไกลถึงเนี่ยเดินทางออกไปตุรกีเลยเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเท่าที่ทราบคือทางนายนิรุธกับนางสาวนรมน
เขามีปัญหาหนี้สินอยู่ประมาณสิบล้านบาทนะฮะ
อาจจะเป็นหนี้ด้วยการไปกู้ยืมหรือเป็นหนี้วงแชร์
ไปเปิดวงแชร์อะไรก็แล้วแต่
เอาเป็นว่าตามข้อมูลของตำรวจณขณะนี้ก็คือ
ทางนายนิรุธกับนางสาวนรมน เขายังไม่อยากเจอเจ้าหนี้ ยังไม่อยากเจอเจ้าหนี้ ค่ะ
ยังไม่อยากให้ใครมาทวงหนี้ยังไม่อยากเจอใครอะไรยังไงทั้งสิ้น
เขาตัดสินใจเดินทางออกนอกประเทศไปเลย
ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วบรรดาเจ้าหนี้ของเขาจะทำยังไง นั่นน่ะสิ
เห็นตำรวจบอกว่าหลายคนตอนนี้รู้แล้ว
รู้แล้วว่าเขาไม่ใช่ว่ามันเกิดเหตุแบบ อุบัติเหตุเสียชีวิต
หรือว่าฆาตกรรมอะไรไงไม่ใช่แล้วเขายังอยู่นี่แหละแต่เขาไปแล้ว
หลายคนก็เลยติดต่อมายังตำรวจว่าเดี๋ยวจะมาแจ้งความ
ทางท่ากาศยานสุวรรณภูมิมาแจ้งมาว่า
พบข้อมูลของของลูกชายลุงอะนายนายนิรุธเนี่ย กับครอบครัวทั้งสี่คนนะ
พบข้อมูลทั้งสี่คนเนี่ยเดินทางออกไปที่
เมืองอิสตันบูลประเทศตุรกี
เดินทางโดยสายการบินเตอร์กิชแอร์ไลน์ ที เค
ครับณข้อมูลตอนนี้เนี่ยเราเรายังไม่มีข้อมูลว่า
ลูกชายกับครอบครัวเดินทางกลับเข้ามาหรือยังนะครับ
แล้วก็ไม่มีข้อมูลว่าเขาได้เดินทางต่อไปที่ไหนไหม
ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมเขาไม่ติดต่อมาตรงนั้น
อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะครับเนาะ
มันอาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวของลูกชายลุงหรือว่าพ่อของเราเนอะ

ครับ ตื่นแต่ร้องไห้อีกแล้ว เออเนาะ เออ

นี่ค่ะนี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะพี่อุ๋ย
บอกเราไม่สงสารลูกสาวคนโตเหรอ

แล้วทิ้งเขาไว้คนเดียวเหรอ?
ก็อาจจะมองว่าลูกสาวคนโตกำลังเรียนหนังสืออยู่

แต่น้องสองคนก็คงวัยเรียนนั่นแหละ

คือเรายังไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปแบบไหนยังไง
หมายถึงว่าไปแล้วกะว่าไม่เอาแล้วไม่กลับแล้ว
ตั้งใจจะหนีหรือเปล่าพูดกันตรงแบบนี้

หรือเขาอาจจะแค่ยังไม่อยากเจอเจ้าหนี้

เอาเป็นว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้ชัดเจนว่า

วันเนี่ยที่หากันไม่เจอที่ลูกสาวคนโตบอก
ติดต่อพ่อได้ครั้งสุดท้ายคือสิบเมษา

แล้วเราได้ร่องรอยเมื่อวานก็คือเจ็ดเมษาเอารถไปขาย

ค่ะคืออย่างน้อยเขาก็ปลอดภัยดี

แล้วไปทำไมจะหนีไปอีกเมื่อไหร่
หนีขนาดไหนลูกสาวคนโตเอายังไง

คุณพ่อหรือว่าบ้านช่องทรัพย์สินที่สุโขทัย
หรือว่าหนี้สินต่างเนี่ยจะเอายังไงเนี่ย

ว่าเขาจะจะส่งข้อมูลข้อความ
หรือจะบอกออกมาหรือจะกลับมาหรือจะอะไรยังไง
เรื่องไปตุรกีนะครับท่านผู้ชมครับ

ที่เจ้าหน้าที่บอกไม่ต้องขอวีซ่านะครับ
ท่านก็ไปท่องไปเที่ยวอะไรอยู่ได้สามสิบวัน ค่ะ
แต่ต้องมีวัคซีนนะฮะฉีดวัคซีนโควิดครบถ้วนอะไรพวกนี้นะครับ
โดยค่าโดยสารเนี่ยตัวโดยสารก็ตกคนละประมาณสองหมื่นบาท
คนครอบครัวนี้ไปก็ใช้จ่ายสำหรับค่าเครื่องบินเนี่ยก็ประมาณ
หมื่นบาท อืมนี่ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวย้อนให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศนิดนึง
ตอนที่ตำรวจบอกกับครอบครัวของทั้งสี่คนนี้นะคะก็คือบอกกับลูกสาวคนโต
บอกกับตาล้วนเนี่ยค่ะว่าทั้งสี่คนที่ตามหากันอยู่เนี่ยปลอดภัยดี
บินไปต่างประเทศนะไปตุรกีคนในครอบครัวเขารู้สึกยังไง
เดี๋ยวไปดูภาพกันอีกนิดนึงนะคะ

ว่ายังไม่ตายว่าอะไรเงี้ย จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้มี

มีชีวิตอยู่ฮะไอ้นั่นก็แลตัวเขานี่
เขาจะทำไงเขาจะไปยังไงก็แล้วแต่ ตอนนี้โล่งใจ
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดค่ะเดินขึ้นมาเลยเดินขึ้นมาเลย ขึ้นเลยจ้ะ โล่งใจไหมคุณตาตอนนี้ มันก็โล่งเอง

ลูกอะ วันนี้เดินทางมาตั้งใจมาทำอะไรบ้างคะ วันนี้เดินทาง ไหนเนาะ

ดีใจค่ะค่ะโล่งใจมาก
ยังค่ะยังมีชีวิตอยู่ค่ะค่ะ
แต่ขอแค่มีชีวิตอยู่ค่ะ
อยากมากเลยค่ะหนูอยากคุยกับพ่อแม่

ไปไกลขนาดนี้นานแบบนี้ไหมคะ?
ไม่ค่ะก็ ครั้งแรกค่ะ
แต่ตอนนี้ทราบแล้วว่าอยู่ตุรกีเป็นยังไงบ้าง?

ตอนนี้ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรค่ะก็จะมาฟังจากปากตำรวจค่ะ

นี่ค่ะน้องฮิรัญญาลูกสาวคนโตคือร้องไห้ ร้องไห้ตลอด อืม
ตอนนั่งอยู่กับตำรวจก็ร้องไห้นักข่าวไปถามก็ร้องไห้
คือด้วยความที่น้องเขาเป็นห่วงพ่อแม่แล้วก็น้องอีกสองคนไงคะ
ร้องไห้ทุกวันร้องไห้ตลอดใช่ค่ะ
แต่พอรู้ว่าทุกคนในครอบครัวของน้องปลอดภัยดี
น้องเขาก็โล่งใจที่ปลอดภัยนะคะ
แต่คุณผู้ชมยังส่งข้อความมาไม่หยุดเลยพี่อุ๋ย
สงสารน้องฮิรัญญาลูกสาวคนโตสงสารมาก
ทีนี้ตะล้วนก็บอกหมดห่วงเหมือนกัน ครับ
ที่รู้ว่าลูกชายปลอดภัยยังมีชีวิตอยู่ในตะล้วนนะคะ

ล้วนบอกว่าคือตำรวจไปแจ้งข้อมูลที่บ้าน
ว่าเจอเบาะแสแล้วก็ดีใจมากโล่งใจ
แต่ตอนนี้ก็โล่งใจที่เขาปลอดภัยอะเนาะ
ก็ยังเป็นห่วงเหมือนกันว่าอ้าวแล้วไปตุรกีแล้วยังไง
แล้วจะกลับมาไหมก็อยากจะให้กลับมาอยู่กันเป็นครอบครัวเหมือนเดิม
ล้วนบอกว่าก็แอบโกรธอยู่ในใจลึกนะคะ
ทำไมไปไหนไม่บอกใครเลย
ทางบ้านเป็นห่วงหวาดกลัวกันไปหมด
เรื่องหนี้สินเนี่ยตาล้วนบอกว่าไม่รู้เรื่อง
ต้องให้ลูกชายมาจัดการต้องให้ลูกชายมาบอกเอง
น้องฮิรัญญาลูกสาวคนโตก็บอกว่า
คือถ้าจะถามหนูจริงว่าหนูดีใจหรือเสียใจเนี่ยนะ

กลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีกับคนในครอบครัว
แต่ก็แปลกใจว่าอ้าวแล้วพ่อแม่ไปต่างประเทศได้ยังไง
ทำไมหนูไม่รู้เรื่องไปตุรกีได้ยังไง

ทำไมไม่เคยบอกหนูเลยหนูไม่รู้เลย
ก็อยากจะให้พ่อแม่และน้องอีกสองคน

ค่ะ ครับ
สบายใจขึ้นดีใจด้วยว่าลูกยังหลานยัง
อาจจะมีคนมาร้องเรียนเรื่องของการติดหนี้ติดสิน ตรงนี้ครอบครัว แล้วก็ผมจะ

ผมไม่รู้เรื่องนี้มันไม่ได้กับตัวเขาเองอะ

ให้เขาติดตามกันเองไปกันเองนี่ดิ
แล้วเขาก็มาเจอตัวเขาโดยเฉพาะเขาเขาก็มานำกันเอง
แล้วก็มาให้เรากังวลไปด้วยอีกมันนี่ก็บ้า
กันเต็มบ้านเต็มเมืองไว้เดียวเอง
จัวทำกินกันมาจะตายที่นี่
อะไรเป็นสิบสิบล้านเนี่ยพวกแกวางกันโอ้ยตาย

มีชีวิตอยู่ก็พอแล้วค่ะ ตอนนี้
มันไม่ตายได้มันก็ต้องกลับ ลูกมันมีเนี่ย

คาดหวังพ่อแม่จะกลับมาไหมคะ คาดหวังมากค่ะ
อยากเจอพ่อไหม อยากเจออยากคุย คำแรกที่จะถามพ่อคือ
หนูจะกอดก่อนนะหนูจะไม่ถามอะไรเขามีเหตุผลนะถ้าเขาอยากบอกก็ต้องบอก
ถ้าน้องฟังอยู่อยากจะฝากอะไรถึงน้องสองคนไหม พอแล้วมั้งพี่ ค่ะ เนาะ

เห็นใจเป็นห่วงน้องเห็นน้องร้องไห้ตลอดด้วยอะเนาะ
ค่ะ เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีค่ะลงพื้นที่ไปคุยกับตะล้วน
แล้วก็น้องฮิรัญญานะคะคือไปคุยตั้งแต่ที่บ้านแล้วแหละ
ก็พยายามที่จะถามถึงความรู้สึกแล้วก็ถามถึงเบาะแสนะคะ
ว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้าง
แล้วก็ตอนแรกเนี่ยก่อนที่ตำรวจจะให้ข้อมูลใช่ไหม

เขาก็เลยบอกว่าเขาเป็นห่วงห่วงที่สุดเลยคือกลัวจะไปประสบอุบัติเหตุ
กลัวว่ามีใครอุ้มไป

ใช่ค่ะขายต้นไม้ใบด่างอะไรแบบนี้ที่นิยมกันนะคะ

ลูกสะพ้ายทำบัญชี เคยทำบัญชีกองทุนหมู่บ้าน อืม
แต่ไม่รู้ว่าทำให้อำเภอไหนบ้าง
ส่วนรถอัลติสสีขาว ก็เพิ่งรู้ว่าลูกสะพ้ายขายไป
เมษายนลูกสาวอีกคนขับมาให้ที่บ้าน
แล้วก็บอกว่า ลูกชายฝากมาให้ลูกสาวตามที่สัญญาไว้
ว่าถ้าสอบติดมหาวิทยาลัยจะซื้อรถให้
หมายถึงนายนิรุธฝากมาให้น้องอุ้ยลูกสาว
นี่ในรถคันนี้ค่ะที่เมื่อวานพี่อุ๋ยเล่าจำได้ไหม
ที่ว่าอยู่ดีดีทำไมรถคันนี้มาโผล่ที่บ้านอ่า

เพราะว่าตามข้อมูลคือนายนิรุธเขาขับคันนี้ไปรับนางสาวนรมน
ที่เอากระบะไปขายแต่น้องสาวนายรุธขับกลับมาคืนให้ที่บ้าน
ใช่ก็คือตาล้วนบอกว่าเนี่ยลูกสาวตาอีกคนนึงขับมาให้ที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าเนี่ยลูกชายก็คือคุณนิรุธ ฝากมาให้ลูกสาว

บอกฝากมาให้ลูกสาวเพราะสัญญาเอาไว้แล้วไง

ก็ไปซื้อรถคันเดิมที่เคยขายนี่แหละกลับมาคืน
เลยเนี่ยอยู่ดีมาจอดอยู่ที่บ้านแบบนี้ค่ะ รถของลูกสาวมัน มันซื้อไว้ให้ลูกสาวมันสอบได้

เขาซื้อไว้ให้ ก่อนไปโอ้ไหนก็ไม่รู้มัน ทีนี้มันไปก็ไปฝากน้องสาวน้อยเมื่อสงกรานต์

รถคันนี้เป็นรถของไอ้ของไอ้อุ้ยมัน

เขาต้องวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนไว้แล้วล่ะ

คือนายนิรุธกับนางสาวนรมนเนี่ยสองสามีภรรยาเนี่ยคือน้องสองคน
ที่เป็น ลูกชายอายุสิบสองกับลูกสาวอายุเจ็ด เจ็ดขวบเนี่ยเขาคงไม่รู้
เรื่องหรอกเด็กเขาไม่รู้เรื่องหรอก แต่ถ้าดูตามขั้นตอนต่างต่างเนี่ย เด็กมาก
คือหนึ่งไปส่งลูกสาวคนโตที่สอบเรียนมหาวิทยาลัยที่เชียงใหม่
ได้ค่ะส่งที่เชียงใหม่สองส่งให้ไปเรียนแล้วขายรถกระบะทิ้งใช่
ค่ะแล้วไปซื้อรถเก๋งที่เคยขายไปเนี่ยไปซื้อกลับคืนมาซึ่งวัน
ก็ไปไปรับกันวันที่ขายกระบะเสร็จแล้วก็ขับไปไหนก็ไม่
รู้ก็ ให้น้องสาวเนี่ยมารับรถคันนี้ขับกลับมาไว้ที่บ้าน
ที่สุโขทัย ใช่บอกว่าก็ให้ลูกสาวคนโตเอาไว้ใช้เพราะว่า
สอบติดมหาวิทยาลัยก็คือเป็นแบบเป็นขั้นเป็นตอน และ มีตัวเครื่องบิน เดินทางไปตุรกี
ปรักปรำเขานะว่าเขาหนีหนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะไปเที่ยวก็ได้แต่ตามข้อมูลที่มีคนให้ข้อมูลแล้วตำรวจ
เขาได้มาเนี่ยเขาบอกว่า เขาแจ้งกับบรรดาคนที่เขาติดต่อได้บอกว่าเขายังไม่อยาก
เจอใคร ค่ะเขาอาจจะเดี๋ยวก็กลับมาเพราะว่าลูกอีกสองคนที่พาไปตุรกีด้วย

ก็ยังต้องมีอนาคตเรียนหนังส่งหนังสือ

เผื่อคุณนิรุธคุณนรมนดูอยู่ที่ตุร

เคลียร์หนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเพราะตอนตอน

ใช่ค่ะ ใช่ไหมก่อนเดินทางเขาก็เดินทางไป
ตมปกติทีนี้ถามว่า

ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป
รยาของนายนิรุธเนี่ย เขามีเรื่องของหนี้สินอยู่ประ
มาณสิบล้านบาทนะฮะไม่
รู้ว่าจะเกี่ยวข้องหรือเปล่าหรือเขาอาจจะไปเที่ยวของเขา
ตามปกติก็ได้แต่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาเป็นลูกแชร์เธอเป็นลูกแชร์ของนางสาวนรมนนะสมมุติว่า
อุ้มก็แล้วกันนะคือคุณอุ้มเนี่ยบอกว่าตัวเธอเนี่ยเป็น
หนึ่งในลูกแชร์ของนางสาวนรมนนะ ระยะแรกที่มาเล่นแชร์กับ
นางสาวนรมนเนี่ยก็ได้เงินตามปกติตามกำหนดเลยได้เงินดี
ทุกอย่างเลยแล้วโอ้โหมีผลตอบแทนที่ดีด้วย นะเธอก็เล่นเธอก็ ค่ะ
เพิ่มมือวงแชร์ขึ้นไปเรื่อย จนระยะหลังเนี่ยปรากฏว่าการ
จ่ายเงินเนี่ยมันเริ่มมีการแบบไม่ตรงเวลาแล้วจนไปถึงการ
บ่ายเบียงขอยกหรือว่าเลื่อนการจ่ายเงินอะไรพวกเนี้ยแต่พอมา
ระยะหลังเนี่ย คุณอุ้มบอกว่าเงินที่เธอแบบเห็นว่าผลตอบ
แทนมันดีจ่ายตรงเวลาแล้วเธอเพิ่มวงแชร์เพิ่มมือแชร์ไป
เรื่อยเนี่ยเงินเธอเนี่ยไปถึงหลักล้านแล้วนะ ไปอยู่ในในมือ
วงแชร์ของนางสาวนรมนเฉพาะตัวคุณอุ้มเนี่ยหลักล้านแล้วแล้ว
หลังจากนั้นติดต่อนรมนไม่ได้อีกเลย เธอก็เลยบอกว่าตอน ค่ะ
นี้เอาเป็นว่าเธอให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแต่ยังไม่ขอ
เปิดเผยตัวตน เพราะตอนนี้เธอกำลังติดต่อประสานงานกับทาง
ตำรวจในการเก็บรวบรวมข้อมูลของลูกแชร์ทั้งหมดของนรมน
อยู่ ซึ่งพบว่ามีหลายคนแล้วก็อยู่หลายพื้นที่ด้วยไม่ใช่
แค่สุโขทัย อืมทีนี้ค่ะเราอยากจะลำดับเหตุการณ์ย้อนไทม์ไลน์
ให้ดูนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะจะย้อนไปตั้งแต่วันที่สองเมษายน
นนะคะ คือนายนิรุธและครอบครัวเดินทางไปส่งน้องอุ้ยนาง ครับ
สาวฮิรัญญาลูกสาวคนโตไปเรียนต่อที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ หกเมษายนนายนิรุธกับครอบครัวเดินทางกลับแล้วก็บอก
อุ้ยลูกสาวคนโตว่าจะกลับบ้าน ทีนี้ค่ะมันเป็นวันเดียว
กันที่นางสาวนรมนภรรยาของนายนิรุธติดต่อขายรถกระบะ
ให้กับนายธนงศักดิ์ในหน้าคนที่หนึ่ง เจ็ดเมษายนนางสาวนรมน
มาส่งรถให้นายธนงศักดิ์ในหน้าคนที่หนึ่งที่ปั๊มน้ำมันเขื่อน
นเรสวนจังหวัดพิศนุโลก นายนิรุธสามีอะค่ะขับเก๋งโตโยต้า
อัลติส สีขาวไปรับภรรยา สิบเมษายนนายนิรุธส่งข้อความติด
ต่อน้องอุ้ยลูกสาวคนโตเป็นครั้งสุดท้ายบอกน้องแค่ว่าจะไป
เที่ยว ที่น้องก็ให้ข้อมูลบอกไปเที่ยวสงกรานพ่อกับแม่บอกไป ครับ
เที่ยวสงกราน แล้ววันที่สิบเมษายนเนี่ยแหละค่ะเป็นวันที่สัญญาณ
โทรศัพท์ของนายนิรุธขาดหายไปเลยขาดการติดต่อไปเลยตรวจสอบ
ได้สัญญาณสุดท้ายก็คือลาดกระบังกรุงเทพอ๋อนี่ลาดกระบังกรุงเทพ
ก็ใกล้ใกล้สุวรรณ อ่า สุวรรณภูมิใช่ใช่ สองทุ่มครึ่งสี่คนพ่อแม่ลูกออก
นอกประเทศนะคะจากสนามบินสุวรรณภูมิไปตุรกี สิบสองเมษายนค่ะ ครับ
น้องสาวของนายนิรุธนะคะขับรถอัลติสสีขาวจากชนบุรีเอา
ไปให้น้องอุ้ยที่บ้านที่จังหวัดสุโขทัยที่ตาล้วนงงว่ารถ
มาโผล่ตรงนี้ได้ยังไง สิบเก้าเมษายนน้องอุ้ยลูกสาวคนโตนะคะ อ่า
ก็เลยไปแจ้งความคนหายที่สพบ้านไร่เพราะว่าติดต่อครอบครัว
ไม่ได้สิบกว่าวันนี่คือไทม์ไลน์ลำดับเหตุการณ์แบบนี้ เดินทาง
ไปเก้าวันแล้วล่ะ ใช่ไหมเพราะว่าตั้งแต่วันที่สิบ โอ้แสดงว่าขับรถคันนี้ไปถึงชลบุรีแล้วให้ ใช่ค่ะ
น้องสาวมารับรถไปแล้วตัวเองก็ไปขึ้นเครื่องนี่นะฮะ
ผู้ชมครับ เรามีแชทการพูดคุย เขาอ้างว่านี่คือน้อง เด็ก
ชายวัยสิบสองปีเป็นลูกชายของนิรุธกับนรมน น้องชาย ค่ะ
ของน้องอุ้ยนะครับ คือมีเพื่อนเนี่ย ส่งข้อความไปถาม แล้วก็ไปบอก
บอกว่ากลับบ้านเถอะ เนี่ย มึงออกข่าวนะ ตามคำที่เขาคุยกันนะตามภาษาเพื่อน อืม
น้องก็ตอบกลับมาบอกเอ้าออกข่าวเหรอมั่วแล้วคนที่เขาหายตัวไปเนี่ย
เขาไม่ได้หายไปไหนหรอกเขาอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกนี้ก็ได้
นี่นะฮะเรื่องนี้นะครับทางน้องอุ้ยนะฮะเป็นพี่สาวของน้องฮะ
พี่สาวคนโตนะครับลูกสาวคนโตของบ้านอ่าแล้วก็คุณตาล้วนที่เป็นปู่นะ
คือบอกว่าเห็นข้อความที่เขาแชร์กันแล้วเนี่ย คือคิดว่าไอ้ประโยคที่บอกว่า
เขาหายตัวเหรอไม่ได้ไปไหนหรอกมั่วแล้วเขาอาจจะอยู่ที่ไหนบนแห่งสักโลกอะไรอะไรเนี่ย

เขาบอกเด็กอายุสิบสองก็ไม่น่าจะตอบคำพูดประโยคแบบนี้
แล้วข้อความนี้ได้มาจากไหนได้มาจากเพื่อนของน้องชายของน้องอุ้ยนี่แหละ
แต่ตอนนั้นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่พิมพ์มากกว่า
หนูไม่มั่นใจเลยค่ะเพราะว่า มันไม่น่าจะขนาดนั้นนะคะเด็กอายุ
สองอะพี่ แล้วพูดข้อความแบบนี้ใช่ไหม?
ค่ะค่ะ คือตอนนี้ก็คือมันทำให้เราแบบหวั่นกลัวขึ้นเรื่อยๆหรือยังไง
หนูก็ไปทุกที่ค่ะไปบนบานสารกล่าวอะไรค่ะให้ใจเรามีกำลังใจที่จะสู้ต่อค่ะ

มันก็มีบ้างค่ะคิดว่าอาจจะยังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะก็โล่งตัวประเด็นนี้ไป
ขนาดเขาไปนี่เขาก็ยังไม่บอกหนูอะพี่
บอกหนูสักคำมันก็คงไม่ขนาดนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้นะคะน้องอุ้ยลูกสาวคนโตค่ะ

ก็คือวันพุธยี่สิบเมษายนหกโมงเย็น
ทักไปว่าน้องหายไปไหนโทรมาหาพี่บ้าง
บอกพี่บ้างทำไมไม่บอกพี่สักคำ
ทุกคนทำไมใจร้ายกับพี่จังประโยคนี้คุณผู้ชม
น้องอุ้ยลูกสาวคนโตส่งข้อความไปหาน้องอะไปหาน้องชายอะ
ทำไมทุกคนใจร้ายกับพี่จังติดต่อมานะ
เมษา นั่นคือสิบวันที่ติดต่อใครไม่ได้เลย ใช่พี่อุ๋ย
ค่ะ หายไปไหนโทรมาบ้างนะ สิบวันนี้ทรมานมากนะ
ทำไมไม่บอกสักคำทำไมใจร้าย
เมื่อวานนี้สามทุ่ม น้องอุ้ยก็ทักไปหาน้องชายอีก
คุณผู้ชมลองดูนะทักไปว่าพี่ไม่ไหวแล้ว

แต่น้องชายก็ไม่ได้ตอบกลับพี่สาว
ก็เหมือนกับว่าน้องชายไม่ได้ติดตามพี่สาวด้วย
ก็เลยเหมือนกับส่งข้อความหากันไม่ได้อะค่ะ
ก็เนี่ยหน้านี้นะคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไปอยู่ที่นั่น
ไม่รู้ว่ามีมือถงมือถือหรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม อืม
คือช่วงที่พิมพ์ข้อความตอบกับเพื่อนได้เราก็ไม่รู้เป็นช่วงจังหวะเวลาตรงไหนยังไง ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านในตำบลทุ่งเสลี่ยม
อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะฮะนี่หลังนี้นะฮะ
คือบ้านของพ่อของนายนิรุธเขาเนี่ยเขาจะอยู่อีกอำเภอนึงนะ
แต่ตรงนี้คือบ้านที่ทางนิรุธกับนรมนเนี่ยเขามาซื้อบ้านเอาไว้เป็นบ้านหมู่บ้านนะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีก็ไปนี่นะฮะได้ข้อมูลจากเพื่อนบ้านบอกว่าเท่าที่รู้เนี่ยคือนรมนเนี่ยเขาเป็นเท้าแชร์ด้วย
แล้วก็มีลูกแชร์เยอะอยู่หลายพื้นที่แต่ตัวเพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ลูกแชร์แต่ละคนเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง รู้แค่ว่าวงแชร์ของนฤมลเนี่ยเขาล่ม
แล้วจำนวนเงินในวงแชร์เนี่ยมันหลักสิบล้าน ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุทำให้ต้องหลบหนีไปก่อนหรือเปล่า
เป็นเป็นเท้าเป็น แล้วแชร์มันล่มไง เป็นสิบล้านเลย โอ้จริงเหรอ ใช้เติมตังค์ขนาดนั้น โอ้ โอ้โอ้ ก็แชร์ล่มไงเป็นหนี้สิบล้านไงเขามาทวงหนี้อยู่ไม่ได้ไง ไม่มือแล้วเป็น
ในหมู่บ้านมันเหมือนแบบออนไลน์อะ เออมันเป็นเครือข่ายไง
บ้านหลังนี้เป็นบ้านโครงการนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับทางเจ้าของโครงการของหมู่บ้านตรงนี้ด้วยนะครับ
คุณวิภูสิตนะครับ คุณวิภูสิตบอกว่าทางนรมนกับครอบครัวเนี่ย
เขาติดต่อมาซื้อบ้านเมื่อพฤษภาคมปีหกสี่
ตอนนั้นธนาคารยังไม่อนุมัตินะฮะนี่ฮะเป็นอย่างนี้นะครับซื้อไว้หลังหนึ่งนะฮะ
คือทางโครงการเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นทางแบงค์ไม่อนุมัติ
พบว่ามีเงินโอนเข้าออกแต่ละครั้งเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่ครั้งนึงเนี่ยหลักห้าหมื่นถึงแสน
หลักแสนก็มีห้าหมื่นก็มี แล้วช่วงก่อนจะเข้ามาอยู่ที่บ้านมีค่าจองบ้านห้าพันบาท
แล้วต้องมีเงินสัญญางวดแรกอีกหกหมื่น แล้วก็ต้องจ่ายเงินที่เป็นเงินสดในวันเข้าอยู่อีกหนึ่งล้านหนึ่งแสน นะ ค่ะ
ช่วงที่มาอยู่เนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ถือว่าเป็นลูกค้าของโครงการบ้านที่น่ารักคนหนึ่ง
คือเท่ากับว่าบ้านหลังนี้เจ้าของโครงการบ้านบอกว่าทางนฤมลเขามาซื้อด้วยเงินสดนะฮะ
เพราะแบงค์ไม่ได้อนุมัติ ก็เลยจ่ายค่าจอง ห้าพัน ต่อด้วยเงินสัญญางวดแรก
แล้วมาจ่ายสดวันเข้าอยู่ล้านหนึ่ง ประมาณอย่างนั้นนะครับ หกเมษายน ค่ะ
วันนั้นวันที่เขาติดต่อจะขายรถกระบะใช่ไหม ทางคุณวิภูสิทธิ์บอกว่า ได้โทรศัพท์ติดต่ออยู่กับทางคุณนฤมลยังติดต่อกันอยู่เลย ค่ะ
เนื่องจากทางนรมนเนี่ยเขาโทรมาถามเรื่องการตกแต่งบ้านการทาสีใหม่การปลูกต้นไม้ที่หน้าบ้านเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อกันไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
ตอนเข้ามาอยู่ก็ไม่ได้แจ้งบ้านมีปัญหาอะไรก็ อาจจะโทรมาขอทาสีได้ไหมขอทำสระว่ายน้ำได้ไหมขอปลูกต้นไม้นอกสถานที่ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
ก็ติดต่อเข้ามาตลอดอยู่แบบเปิดเผยปก

ว่าแก ดูแลเงินทุนหรืออะไรหรือออมทรัพย์อะไรประมาณนี้
Statement แกจริง statement ดีนะ
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมธนาคารไม่ปล่อยเหมือนกันแล้วแกก็ซื้อสด

ทางเพื่อนบ้านคนนี้ที่บอกกับเราบอกเขาก็ไม่รู้หรอกส่วนในบ้านเท่าที่เห็นเนี่ยทรัพย์สินที่มีก็มีรถกระบะคันหนึ่งมีจักรยานยนต์คันใหญ่ๆอีกคันนึง
มีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่เป็นจักรยานยนต์ทั่วไปมีรถสามล้อไฟฟ้าอีกคันหนึ่ง
แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วเมื่อก่อนเนี่ยยังเห็นอยู่ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
ล่าสุดที่เห็นนะเออนี่นะฮะคุณป้าบอกล่าสุดที่เจอครอบครัวนี้นะเจ้าของบ้านเนี่ย เจอสิบเมษานะ
เจอสิบเมษานะบอกยังเห็นเสื้อผ้าของครอบครัวนี้เขาตากอยู่เลย
แล้วเขาก็เข้ามาที่บ้านยังไงก็ไม่รู้เอาเป็นว่าตอนแรกเนี่ยเห็นเสื้อผ้าตากอยู่
ช่วงเย็นเนี่ยเสื้อผ้าไม่มีแล้วแล้วก็ไม่เจอใครที่บ้านอีกเลย
ก็แสดงว่าเขาอาจจะแวะกลับมาเอาเสื้อผ้าหรือ
เสื้อผ้าก่อนจะเดินทางอะไรอย่างนี้หรือเปล่า?
ก็จากสุโขทัยเก็บเสื้อผ้าเสร็จก็อาจจะไปนู่นเลยชนบุรีใช่ไหม

ข้างบ้านอยู่แต่ว่าพอหลังพอระยะหลังนี้เขารู้ข่าวเนี้ย ว่าเขาหนีหนีไปเขาไม่รู้จักเขาว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบไหน คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะก็ต้องสอบถามทางตำรวจนะคะว่าหลังจากนี้จะต้องดำเนินการยังไงต่อ
พอรู้แล้วว่าครอบครัวนี้เขาบินไปตุรกี พอรู้แล้วว่าเขามีปัญหาเรื่องหนี้สิน แล้วจะต้องยังไงคะ
ทางตำรวจสพบ้านไร่บอกว่า
ก็จะตามเรื่องนี้ไม่ทิ้งนะคะจะติดตามว่าเขาจะกลับมาเมืองไทยไหม
เพราะไปตุรกีไม่ต้องขอวีซ่าก็จริงอยู่ได้แค่สามสิบวันถ้าเป็นการท่องเที่ยวอะเนาะไม่เกินนี้
รอดูว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าอันนี้ประเด็นแรก
เรื่องหนี้สินล่ะคะต้องทำยังไงตำรวจบอกว่า
ก็เหมือนกับว่าตำรวจเนี่ยก็จะพร้อมช่วยนะ
หนี้ก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจได้
คือเรื่องของหนี้สินเนี่ยทางกระทรวงยุติธรรมจะมีศูนย์ไกล่เกลี่ย
ให้การช่วยเหลือระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้อยู่แล้ว
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก่อนเลยก็คือ
เดี๋ยวจะเรียกน้องสาวของนายนิรุธคนที่ขับรถอัลติสสีขาว
ไปให้น้องฮิรัญญาลูกสาวคนโตที่บ้านที่สุโขทัยอะค่ะครับ
เดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำ เรียกมาคุยเนี่ยที่ขับรถคันนี้ไปทิ้งเอาไว้เนี่ย อ่า
เบื้องต้นตำรวจโทรหาแล้วนะคะคุยทางโทรศัพท์แล้วเดี๋ยว
จะเรียกมาคุยมาถามข้อมูลเพิ่มเติม
ผู้เสียหายที่เป็นลูกแชร์ค่ะเขาจะรวบรวมข้อมูลกันนะคะ
แล้วก็จะต้องไปคุยกับตำรวจตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมาให้ปากคำ
ภายในวันสองวันนี้แหละค่ะก็จะได้คุยกับเจ้าหนี้ที่เป็นลูกแชร์ค่ะ